สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ คุณผู้ชมครับและในโอกาสปีใหม่นี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับได้ปรับรูปแบบใหม่เพื่อความสุขของทุกคนภายใต้กติกาใหม่
ที่สะสมเงินทุนได้ง่ายขึ้นโจทย์สี่ข้อกับคำถามเพียงสองตัวเลือกและที่สำคัญนะครับทุกครอบครัวมีสิทธิ์ลุ้นล้านได้ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามในรอบโบนัสกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน แต่ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ชีวิตครอบครัว
ที่ต้องเล่ร่อนหอบลูกไปนอนที่ต่างตลอดกว่าสิบปีไม่มีแม้แต่บ้านที่เป็นของตัวเอง
แต่พวกเขาก็ขอสู้เพื่อสักวันจะได้มีบ้านที่ดีให้ลูกได้อยู่อาศัย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ตลอดสิบกว่าปีที่อยู่กันมา หนูกับแฟนต้องหอบลูก
เล่ร่อนไปอาศัยนอนตามที่ต่าง
เพราะชีวิตหนูยังไม่เคยมีที่และบ้านเป็นของตัวเองเลยค่ะ
ครอบครัวหนูมีด้วยกันทั้งหมดห้าคน

ชื่อพี่ไนเราอยู่ด้วยกันมาสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วค่ะ

คนแรกคือน้องน้ำ
คนที่สองน้องแนน

สมัยก่อนช่วงที่โรงเรียนปิดเทอม

ผมก็พาลูกพาเต้าพาเมียไปทำงานที่ก่อสร้างที่กรุงเทพครับ
ฉาบปูนครับแล้วก็ก่ออิดครับ

ตังค่าเช่าบ้านก็ไม่มีครับ
ก็ไปหาอาศัยอยู่ตามใต้ตึกที่ไปทำงานและยังไม่เสร็จ
มันก็แบบมืดยุงเยอะ
บอกกับเขาก็คือว่ามาทำงานแค่ช่วงโรงเรียนปิดเทอม
ถ้าโรงเรียนลูกเปิดเทอมแล้วก็เลยขอเขากลับ
พอผมจะกลับบ้านเขาก็ไม่ให้เงินครับ
ตอนนั้นสองคนผัวเมียโดนโกงเงินไปหมื่นกว่าบาทครับ
พอถูกโกงค่าแรงก็พาลูกพาเต้ากลับมาที่พิจิตร
พอมาอยู่ที่พิจิตรเราก็ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง

ญาติเขาก็เหมือนแบบคนเยอะลูกหลานเยอะเป็นบ้านหลังเล็ก
เราไม่สามารถที่จะไปอยู่กับเขาได้
ก็เลยตัดสินใจไปอยู่สหกรณ์
ปกติตรงนั้นก็เป็นร้านตากข้าวครับ

เป็นที่เก็บเผือกกระแป๋งตักข้าวอะไรอย่างนี้ครับ
พอไปอยู่ตรงที่สากรหนูสองผัวเมียก็เก็บผักเก็บย่าขาย
ตอนที่พ่อไปปีนเก็บสะดาวหนูก็อยากปีนด้วยแต่มันสูง
หนูก็เลยเปลี่ยนไปขึ้นต้นข้าง
มันเตี้ยกว่าหนูเลยขึ้นได้
ถกไหลบัวไปเก็บหอยเชอรี่มาต้มแคะขายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่พ่อไปหาปลางมหอยหนูก็ไปด้วยค่ะ
บางทีหนูลงมาช่วยพ่อแม่งมหอยในน้ำก็เจอปิงเกาะขาด้วยค่ะ
แต่หนูก็ต้องอดทนพ่อช่วยพ่อช่วยแม่ค่ะ

เอาให้ลูกไปโรงเรียนบ้างซื้อกับข้าวบ้าง

เราก็ไปซื้อรถสำล้อเก่าเข้ามาคันหนึ่ง
แล้วก็ไปรับซื้อปูนามา
แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นมันปู
เป็นปูดองเป็นปูนึ่งเป็นปูทอด
พอทำเสร็จแล้วก็เอาของขึ้นรถสำล้อ

ตอนนี้พ่อกับแม่ทำปูหนูก็ช่วยฉีกค่ะ
หนูทำได้ไม่ยากหรอกค่ะ
พอมีสามล้อเครื่องแล้วผมก็ออกไปรับนู่นรับนี่
รับข้าวพุงข้าวโพดเข้ามาต้มขายครับ
เวลาหนูช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานหนูไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
แต่หนูเหนื่อยใจกับน้องแนนมากกว่าค่ะ
เพราะว่าน้องแนนชอบแห่ชอบแกล้งหนูค่ะ
ตอนที่แม่ไปขายข้าวโพดหนูก็ไปกับแม่ด้วยค่ะ
แม่ขี่รถจักรยาน

ว่าเอาข้าวโพดไหมคะข้าวโพดหวานหวานค่ะ
หนูขายได้เยอะเลยค่ะ

แล้วต่อมาอาผมเขาก็ย้ายไปอยู่เชียงใหม่

มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับ
ห้องน้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มี

คือไม่มีเจ้าของอยู่ไม่มีคนอยู่

ยังมีที่อยู่ที่พักอาศัยอยู่
ที่ให้ลูกอยู่นอนพักผ่อนทำมาหากินครับ
ตอนที่พ่อกับแม่พาหนูมาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่ใหม่
มันไม่มีไฟฟ้าค่ะมันมืดมากเลยค่ะ
เวลาจะกินข้าวก็ต้องจุดเทียนเพราะมันมืดมาก
ก็เลยต้องไปขอแจ้งบ้านเลขที่ใหม่
เพื่อจะไปขอแจ้งแบบมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ
ตอนนี้พ่อเขาเอาไฟมาติดหนูดีใจมากเลย
ตอนที่บ้านมันมืดหนูกลัว
ตอนที่บ้านมันแจ้งหนูสบายใจ
พอมาอยู่บ้านหลังนี้ชีวิตครอบครัวก็เหมือนจะดีขึ้น
ก็พอมีเงินเก็บพอใช้พอกิน

เพราะว่าไปค้าขายไม่ได้ตลาดปิด

ผมก็ต้องดิ้นลนออกไปหาผักหาปลา
ตามชายคลองหรือว่าในคลองในเมืองครับ
ให้ลูกเมียกินเพื่อประทังชีวิตอยู่รอดครับ

เงินที่เก็บเอาไว้ก็เริ่มล่อยหล่อลง

เพราะว่าไหนลูกยังจะกินนม
นมเราก็ไม่มีให้ลูกกินเลย
ไหนยังจะเดี๋ยวค่าน้ำค่าไฟมา

เมียผมแกไม่ค่อยแข็งแรงครับ

เวลาการไทรอยด์กำเริบมันก็เหนื่อย

ทำงานอยู่อะไรอยู่มันก็มีอาการแบบวูบ

เราอยู่ด้วยกันมาตั้งสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับ

ก็อยากจะมีบ้านหลังเล็กเอาไว้ให้ลูกอยู่

ถ้าเกิดว่ามีที่มีบ้านเป็นของตัวเอง
ก็คือเหมือนกับแบบหมดห่วง

ลูกเต้าก็ได้อยู่ที่ปลอดภัยครับ หนูอยากมีบ้านดีดีและปลอด
อดภัย หนูอยากมีบ้านใหญ่ๆ โตขึ้นถ้าหนูทำงานได้เงินเยอะ
หนูจะสร้างบ้านหลังสีชมพู

นายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ

ชีวิตที่เล่ร่อนมาจริงแล้วเราเล่ร่อนไปอยู่ที่ไหนมาบ้างครับ
ก็ไปอยู่บ้านญาติมาแล้วทีนี้บ้านญาติเขาเหมือนมีหลาย
ไปล้อมเอาแล้วก็เข้าค่ะแล้วก็ช่วงโรงเรียนลูกปิดเทอม ก็พาลูกไปทำงานกรุงเทพมาทำงานก่อสร้างค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการที่จะกลับพิจิตรครับ ก็เท่าแก่ไม่อยากให้กลับ
แต่ว่าให้แค่ค่ารถกลับพันห้า ก็คือเงินพันห้านั่นแหละค่ะคือเอามาต่อเอาไว้ใช้ไว้กินที่บ้านแล้วก็เป็นค่ารถกลับด้วย ซึ่งค่าแรงจริงๆเนี่ยเราต้องได้ หลักหมื่นค่ะเขาพูดว่าเดี๋ยวถ้ายังไงจะส่งกลับมาให้ทีหลัง แต่เขาก็เงียบหายไปเลย แล้วหนูกลับไปอยู่ที่ไหนกันครับ
พอกลับมาแล้วจากวันนั้น ก็กลับมาอยู่ที่สหกรณ์เหมือนเดิม
ทำไปทำมาถึงได้ย้ายออกจากสหกรณ์น้องเอพอดีว่าลูกสาวอา
เขาย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่อาก็เลยให้ย้ายไปอยู่ที่บ้านลูกเขา
พอเข้าไปอยู่ในบ้านของอานะครับก็คือเป็นบ้านที่เหมือนเขาก็อยู่กันคือเหมือนจำไฟ
เหมือนไม่มีน้ำไม่มีไฟแล้ว ใช่ค่ะ ลำบากมากไหมครับกับการย้ายเข้าไป
ลำบากตรงที่ไม่มีห้องน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟค่ะ
พอเข้าไปอยู่สองสามวันแรกก็ใช้ เทียนจุดเอา
พอหลังมาหลังจากวันนั้นมาก็อาเขาก็ให้ไปจำไฟที่บ้าน
ตอนที่หนูไปอยู่ในบ้านหลังนี้ใหม่ใหม่เด็กเป็นยังไงกันบ้างลูกสภาพบ้าน
ตอนที่เราเข้าไปอยู่ใหม่ ๆกลัวไหม ลำบากค่ะ กลัวผีค่ะ เด็ก
มันมืดมากไหมตัวเล็กมืดมากไหมลูก มืดมากค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ไปทำทะเบียนบ้านแล้วก็ไปขอไฟลงค่ะ
แล้วก็ขอมิเตอร์น้ำลง ก็ทำห้องน้ำให้ลูก
ก็เอาสังกษีล้อมรอบแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เอาผ้าแสลนปิดเอาบ้าง
แล้วก็ประตูห้องน้ำก็เอาผ้าห่มปิดเอา อุ้ยโถแม่คุณ
กลัวไหมเวลาเข้าห้องน้ำอะไอ้น้องแนน ดูกันนะลูก กลัวคนค่ะ
จริงจริงนะเป็นลูกผู้หญิงด้วยเนอะน้องเอ อาชีพหลักของเราตอนนั้นเนี่ย
ก็คือเริ่มเก็บผักหักฟื้นขายอย่างเงี้เหรอครับใช่ค่ะก็เก็บผักบ้าง
งมหอยบ้างขายพอหนูเริ่มมามีเงินก็เริ่มรับข้าวโพดขาย
ในตลาดเขาขายปูนากำไรมันก็พอได้อยู่ แล้วก็แบบว่าเราก็เลยไปถามเขาว่าทำยังไงอะไรยังไงเขาก็บอก
ตอนนี้ได้รับคำแนะนำดีดีจากแม่ค้าในตลาดค่ะแล้วหนูทำอะไรกับปูนาบ้าง
ก็มีฉีกแล้วเอามาดองยำ แล้วก็ปูดอง ครับ
แล้วก็มาฉีกเอากระดองออกแล้วก็เอาใต้ท้องเขาออกเอามาทอด
แล้วก็เอามานึ่งแล้วก็หักกล้ามขายต่างหากค่ะ
ถ้าวันไหนปูเยอะเยอะก็ขายสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รายได้เป็นยังไงบ้างกับการขายปูดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ ใครช่วยทำอะไรบ้างลูก หนูช่วยขายของค่ะ
ขายมันปูปูดอง อะไรขายดีกว่ากันจ๊ะแม่ค้า มันค่ะ
มันปูเหรอจ๊ะ ค่ะ ขายยังไงจ๊ะมันปูอะ ถุงละยี่สิบแล้วก็มีถุงละห้าสิบ
แล้วก็หนึ่งร้อยค่ะ หนึ่งร้อยนี่กี่ถุงจ๊ะแม่ค้า
หนึ่งร้อยถุงเดียวจะใส่เยอะค่ะ อ๋อค่ะนี่นะคะพูดจาฉะฉาน
รู้เรื่องหมดคุณพี่เป็นไงลูกขายขายอะไรหนูอะ
หนูก็ขายปูนึ่งแล้วก็ปูทอดค่ะแล้วก็ปูยำ เห็นบอกว่า
มีคนช่วยแกะปูด้วยใครแกะปูเป็นบ้างคะ หนูฉีกปูยำค่ะ ฮะ
หนูนะ ค่ะฉีกแล้วก็หักครึ่ง แล้วหนูปรุงยำเป็นยังอะ
ยังค่ะให้แม่ปรุง หนูไม่ลองหัดปรุงเองบ้างล่ะลูก
เดี๋ยวออกมาเละ เดี๋ยวออกมาเละ เอ็นดูจังเลยอะ
เด็กเขาก็จะช่วยกันอย่างนี้เลยเหรอเวลาที่เขาไปด้วยกันอย่างเงี้
ค่ะ เฮ้ยฟังแล้วยังยังชื่นใจเลยนะ บางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นลูกเหนื่อยนะ
แต่นั่นก็คือให้วิชาชีพวิชาชีวิตกับเขา
ตอนนั้นเนี่ยชีวิตเริ่มดีขึ้นหรือยังครับสองคนผัวเมีย
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ พอเริ่มดีขึ้นมาไม่เท่าไหร่
ก็เจอวิกฤตโควิดเขาอีกพอเจอโควิดตลาดนัดก็ปิด
พอเริ่มจากปิดไม่เท่าไหร่ก็ติดหมู่บ้านไม่ให้เข้าไม่ให้ออก
ช่วงโควิดเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยมันลำบากมากขึ้นขนาดไหนครับ
ก็เงินที่เก็บเอาไว้บ้างก็ทยอยทยอยหมดไป เพราะว่าออกไหนไม่ได้
พี่นายเขาก็หาปลาหาอะไรเพราะว่าออกนอกไม่ได้ก็ขายแต่ในหมู่บ้าน
หนูก็พาลูกเก็บผักงมหอยบ้างต้มหอยขายบ้าง

บางทีก็หอยเชอรี่บางทีก็หอยขมค่ะ

สองสามกระสอบพ่อกับแม่งมได้เยอะ
เมื่อก่อนเนี่ยตลาดนัดดีเลยขายได้วันละเท่าไหร่

พอมีโควิดก็สองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง

ตอนนั้นเห็นบอกว่าก็เครียดพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมครอบครัว

เคยคุยกันไหมสองคนผัวเมียเวลาเครียดแล้วแล้ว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

ไปครั้งหนึ่งวิกนึงจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่อะคุณ
ก็จะประมาณสามพันถึงสามพันห้า

แล้วก็ห่างไกลแกครับ

วันนี้มีอะไรที่อยากจะบอกซึ่งกันและกัน

เขาก็อยู่กับตัวเองตลอดไปครับ

จ้ะ

ไทรอยด์ก่อนเป็นยังไงบ้างอาการมัน
ไทรอยด์ก็ทำงานหนักไม่ค่อยได้
เหนื่อยหอบบางครั้งก็หายใจทั้งปาก

บางครั้งก็เหมือนกับแบบวูบเฉย
เดี๋ยวนี้อาการก็เริ่มรุนแรงขึ้น

ลูกมาเรียกมาอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยรู้เรื่อง

แล้วหนูกินยากินอะไรเปล่าหาหมอ

ไปขายของอย่างนี้นั่งรถไปบางที

ดูแลตัวเองนะไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัว
แต่เราทำเพื่อคนที่เรารักด้วย

ห่วงแม่ บางที

เพราะว่าแม่ทำงานหนักค่ะ

แล้วก็คุณหมอมอบยามาอะไรมา
ถ้ารักแม่ห่วงแม่หนูก็คอยจัดยา

ทำเลยลูกพ่อแม่ของเราลูก

อยากให้กำลังใจอะไรคุณพ่อคุณแม่คะลูก
อยากให้พ่อแม่มีสุขภาพที่ดีค่ะ

ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ

ยังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเลย

มีที่ไว้ให้กับลูก

นั่นคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต

คุณผู้ชมจ๋าจะบอกว่า

คือไม่มีบ้านช่องเรือนชาญเป็นของตัวเอง

นั่นก็คือความรักครับ

มีภาพถ่ายครอบครัว มามอบให้

และขอให้ทุกคนในครอบครัวได้ดูภาพนี้

ค่ะ ค่ะ

ความสุขอยู่ที่หัวใจของคนในบ้าน

ซึ่งกันและกันแม้ในวันที่ยากลำบาก

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ

และเกมต่อชีวิตของเราในปีนี้นะครับ

มีโอกาสรับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
ด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อ
กับตัวเลือกที่เหลือเพียงสองตัวเลือกเท่านั้นนะครับ

และไม่ว่าจะตอบถูกหรือตอบผิด
ก็ตามนะครับทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านอีกด้วยครับ แต่สิ่งที่คาดหวังในตอนนี้เลยนะอยากให้เก็บเงินสะสมไปให้ได้ทุกข้อนะครับ สองหมื่น บาทเก็บรองลังเอา
ไว้ก่อนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่นายมาต่อชีวิตเป็นคนแรกเลยครับ พร้อม ครับ พร้อมค่ะ คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้นายมั่นใจเรื่องไหนเลือกตอบเรื่องนั้นแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งปูนา
เรื่องที่สองจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สามสำนวนภาษาไทย
เรื่องที่ห้าเพลงชาติไทย

ในเป็นคนอำเภออะไรครับ

พิจิตรนี่ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่เลยนะ
มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะครับ
และชื่อพิจิตรนี้ก็มีความหมายด้วยนะครับคุณผู้ชม
สิ่งที่พี่เอจะถามนะครับ
อยู่ที่ความหมายนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พิจิตรมีความหมายว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสว่าง
ตัวเลือกที่สองงาม
ตัวเลือกที่สองครับ งามครับ
ตัวเลือกที่สองงามครับ
มั่นใจไหม มั่นใจครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า
ความหมายของแต่ละจังหวัดจะ
ที่มาที่ไปหมดเลยนะครับ

เมื่อกล่าวถึงเมืองพิจิตรเนี่ยจึงหมายถึงเมืองงาม
เมืองที่มีเสน่ห์ประทับใจนะครับมั่นใจเลยใช่ไหมนาย
ครับผมพิจิตรเป็นเมืองที่งดงามครับผมเลยเลือกตอบข้อนี้ครับ
แล้วตอบถูกครับเลยดีใจมากครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของน้องเอจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตแล้วข้อแรกสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องน้ำแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องน้ำ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับคือเรื่อง ปูนา

สำนวนภาษาไทยนะครับขอเชิญน้องน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องน้ำเรียนอยู่ชั้นอะไรลูก

ภาษาไทยเนี่ยมีมากมายหลากหลายเรื่องเลยนะครับ
แต่คำถามของเราในวันนี้จะเกี่ยวกับสำนวนลูก
เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากเกินความสามารถ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สำนวนชุดใด มีความหมายใกล้เคียงกันทั้งหมด
สำนวนชุดที่หนึ่งเอามือซุกหีบ
แกว่งเท้าหาเสี้ยน
หาเหาใส่หัว
สำนวนชุดที่สองหัวล้านได้หวี

ฝากเนื้อไว้กับเสือ

ข้อที่สองฝากเนื้อไว้กับเสือ
ความหมายมันมันไม่เหมือนอันอื่นค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งสำนวนชุดที่หนึ่งครับ มั่นใจไหมลูก

น้องน้ำเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสำนวนชุดที่หนึ่ง

สำนวนชุดที่หนึ่งนะครับมีความหมายใกล้เคียงกันทั้งหมด
ซึ่งเอามือซุกหีบแขวงเท้าหาเสี้ยนหาเห่าใส่หัวนั้นมีความหมายว่า
การหาเรื่องเดือดร้อนหรือความลำบากใส่ตัวโดยใช่เหตุ
เมื่อตอบถูกแบบนี้นะครับก็ต้องขอฝากเงินไว้ ห้าพันบาท
รวมเป็นเงินสะสมตอนนี้สองข้อแล้วนะครับหนึ่งหมื่นบาท
แล้วตอบได้แล้วสองข้อแล้ว ดีใจไหม?

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แนนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องแนนลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะคะก็คือเรื่องปูนา

เพลงชาติไทยขอเชิญน้องแนนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แนนสวัสดีค่ะ

น้องแนนเป็นคนประเทศอะไรคะ

ถ้ายืนเคารพทงชาติยืนยังไงลูก

ประกบกับรังตัวค่ะ

หมายถึงว่าต้องแนบกับลำตัวนั่นเองนะคะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้อยู่ที่นี่นะลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงชาติไทยมีคำว่า
ไทยทั้งหมดกี่คำ
ตัวเลือกที่หนึ่งห้าคำ
ตัวเลือกที่สองหกคำ
เทศปไทย รวม เนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ธงไทยทุก ไทยทุกส่วน อยู่ธำรง คงไว้ได้ทั้งมวล รัก สมัคร
ตัวเลือกที่สองหกคำค่ะ
หนูนับถูกแน่เลยค่ะ

ตัวเลือกที่สองหกคำครับ

สรุปมาได้นะครับว่าหกคำ

ตัวเลือกที่สองหกคำซึ่งเป็นคำตอบที่
เพลงชาติไทยนะครับมีคำว่าไทยนะฮะซึ่ง

สลายไม้มาลัยทอทหารยอยักษ์เนี่ยทั้งหมดหกคำนะครับนี่นะครับครอบครัวของคุณเอนะครับ
จากจังหวัดพิจิตรตอบถูกแล้วสามข้อนะ
คุณผู้ชมได้รับทุนต่อชีวิตสะสมตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ยังไม่หมดหน้าที่คนเก่ง เราเหลือแม่เราคนเดียว
แล้วตอนนี้จะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่ขึ้นมาตอบ
เหลือสองเรื่องนะเหลือเรื่องปูนาแล้วก็เรื่อง บี ที เอส
ปูนาให้แม่ค่ะ เพราะแม่ฉีกไว
ใจคอคือเอาปูนาแหละแม่ฉีกไว้เรื่องของเรื่อง
ดูนะขอเชิญแม่เอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับเชิญครับ

วันนี้ เรามีตัวอย่างมาให้ดูบ้างไหมมีไหม

ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอดูตัวอย่างปูนาหน่อยครับ

กล้ามปูหมายถึงเราแกะมาแล้วเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะอันนี้คือกล้ามปูต้องแกะกินเนื้อข้างในค่ะ
อันนี้คือปูนึ่งนะครับหนึ่งเมนูแล้วนะ

ขีดละสิบห้าบาทนะคุณผู้ชมนะก็แล้วแต่ความชอบและส่วนปูนึ่งล่ะครับ

ต่อเลยดีกว่าครับอันนี้ก็คือ ยำปูนา

อันนี้ขายยังไงเดี๋ยวก่อนในเรื่องของยำปู
อันนี้ถุงละสามสิบบาทค่ะตักใส่ถุง
ตักใส่ถุงนะจ๊ะอันนี้คืออะไรครับ

อันนี้ก็จะซื้อไปทำปูหล่น แล้วก็ยำแบบนี้

แล้วบางคนก็ซื้อไปใส่ตำส้มค่ะ อืม นี่หอม

เลยไอ้นี่คือ อันนี้คือมันปูนาค่ะ หนูขายยังไงจ้ามันปูนา โอ้ก็ถือ ขีดละยี่สิบห้าบาทค่ะ
แล้วก็สโลกบาทค่ะหนูเลือกเอาเลยตามใจชอบเลยนะคุณนะถ้าเกิดว่าเจอครอบครัวของ
น้องเอนะครับที่ออกนัดนะครับในจังหวัดพิจิตร ถ้าเจออุดหนุนหนูด้วยนะคะ
เออ ไปลูกไปประจำที่นะครับเกี่ยวกับปูนานะในวันนี้นะแม่เอนะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ด้วยครับ พร้อมค่ะ
ปูนานะครับในถาดนั้นมีกี่ตัวจ๊ะ ร้อยตัวค่ะ
เดี๋ยวจะให้แกะปูนานะครับมีถ้วยไว้ให้มีกระมังไว้ให้นะครับ
มีโต๊ะเพื่อเสิร์ฟแล้วก็มีระคังเพื่อหยุดเวลาด้วยนะครับ ค่ะ
วันนี้จะแกะร้อยตัวคนเดียวดีไหมหรือว่าต้องการผู้ช่วย ต้องการผู้ช่วยค่ะ
ใครดีครับ น้องน้ำนะขอเชิญน้องน้ำมาช่วยคุณแม่ครับ เอาน้องน้ำค่ะ

โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือแกะปูนาจำนวนสี่ถ้วยถ้วยละยี่สิบห้าตัว
ภายในเวลาสามนาที ชามละยี่สิบห้าตัวนะครับพร้อมนะฮะ
สามนาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ค่ะ
นับไปด้วยนะ
เธออันนี้ก็เร็วนะ อันนี้ก็เร็วนะ เร็วมากเลยอะ

เร็วมากเลยอ่ะ
ร้อยตัวคิดว่ามันเยอะเหมือนกันเพราะปกติก็ทำประจำอยู่แล้วมีลูกช่วยด้วยค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้ค่ะ โอ้โหเธอ เร็วนะเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยนะ
ตัวเล็กนี่ก็เร็วนะคุณผู้ชมแกะปูนาจำนวนสี่ถ้วย
ถ้วยละยี่สิบห้าตัวภายในสามนาทีถ้าอยู่ในสามนาทีนั่นหมายถึงทำได้นะครับ
ลุ้นกันว่าข้อนี้ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับสองนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีครับ
ตอบถูกไปแล้วนะครับทั้งหมดเลยนะฮะสี่ข้อเพราะฉะนั้นได้รับทุนต่อชีวิตสะสมทั้งหมดเลยนะครับ
สองหมื่นบาท
เอาละฮะยังไม่หมดเท่านี้นะคุณผู้ชมนะ
เหลือกล่องโบนัสให้ได้ลุ้นกันอีกในช่วงหน้านะครับมาลุ้นกันเลยนะครับ
แล้วก็มาชมกันต่อนะครับว่าครอบครัวน้องเอจะสามารถ
คว้าเงินทุนโบนัสสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นเลยนะครับว่าครอบครัวของน้องเอนะครับจากจังหวัดพิจิตร
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ได้หรือไม่นะครับโดยทางรายการของเรานะครับ
มีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่องนะครับแต่ละกล่องนั้นจะมีเงินรางวัลจำนวน
หนึ่งพันบาทสองพันบาทสามพันบาทและเกมต่อชีวิตนะครับ
ซึ่งมีมูลค่าสูงถึงห้าพันบาทนะครับครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ถ้ากล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวก็จะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้นะครับ
โดยตอบถูกหนึ่งข้อก็จะได้รับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่องตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่องตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสจำนวนสี่กล่องครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องแบบนี้นะครับ
รับโบนัสกลับไปบ้านเลยทันทีหนึ่งล้านบาท
ถือว่าง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ถือว่าต้องอาศัยโชคและดวงด้วย
วันนี้ครอบครัวทำไปได้แล้วนะคุณผู้ชมครอบครัวเขาไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับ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

ศรเอียงไปทางไหน ไปทาง

ลุ้นเนอะ ค่ะ พอเข็มมาสุดท้าย
ไอ้ตัวเล็กเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยเลยแต่ยังไงก็ได้นะครับในวันนี้
นะครับสรุปกันหน่อยนะฮะ กล่องหมายเลข

อยู่ที่เกมต่อชีวิตนะครับ ห้าพัน บาท กล่อง
หมายเลขสองเกมต่อชีวิต ห้าพัน บาท กล่องหมายเลขสามนะครับ
พันบาท และกล่องหมายเลข
คือหนึ่งพันบาท เพราะฉะนั้น

ชีวิตนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาท

นี้ทั้งสิ้นนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาท

ดับแรก ก็เอาไป

ให้ต่อยอดมากกว่านี้ค่ะ

นี้สู้ไปก่อนนะครับ

เด็กน้อยด้วยนะครับที่มาเล่า

ใจ อีกหลายบ้านนะครับ

อย่างสูงครับ ถ้าคุณมี
ชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอ

วัสดีครับ สุขภาพ

นี่เดินเหินก็ไม่ได้ปวด

บนใบหน้าของอาภาพร

แหน่งใด